เมื่อวานนี้โอ้โหติดกันอยู่สองกิโล
ไม่ได้เลยอะเข้าไม่ได้บางคนอยู่สามสี่ชั่วโมง
ค่ะเมื่อวานเนี้ยเป็นวันหยุดคนก็เลยไปเยอะ
แต่เมื่อวานยังไม่มีเตียงผ้าใบไม่มีร้านค้า
แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีเตียงผ้าใบแล้วมีร้านค้าแล้ว
เนี่ยโล่งแบบนี้นะปูเสือนั่งกินข้าวกันชายหาดนะคะ
ชายหาดมันก็สวยนะฮะแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้จะมีการเอาเตียงไปตั้งแล้วนะ
เหมือนเดิม นะครับก็จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่เรามีการนำเสนอข่าวไปว่าคนแห่ไปเที่ยวบางแสนกันรถติดกว่าสองกิโลนะในเส้นทางลงชายหาดเพราะว่าแน่นอนครับวันหยุดก็ไปพักผ่อนกันไปปูเสือเอาอาหารไปนั่งกินกันนะฮะ
เอาอาหารไปนั่งกินปูเสือทานลงไปเล่นน้ำกันได้นะฮะเมื่อวานคนไปสักห้าพันกว่าคนได้นะฮะ
แต่ภาพที่มันเกิดขึ้นหลังจากคนกลับไปเนี่ยนะทีมข่าวไปดูนะเขากลับไปไม่เอาขยะกลับไปด้วย
ทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะเหรอ เออเศษอาหารถุงพลาสติกขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มไปหมดเกลื่อนชายหาดเลย
สุดท้ายนะฮะเจ้าที่เทศบาลต้องพากันเก็บ
คือเก็บทั้งคืนก่อนมันจะหมดอะ
มันเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเลยเพื่อให้เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ย

อันนี้ภาพตอนกลางคืนที่นักข่าวกลับไปถ่าย
เดี๋ยวจะมีกองขยะสุมอยู่เนี่ย
ตามถังขยะตามอะไรกินอาหารไม่หมดก็ว่าง

นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์นะฮะ
หาดบางแสนไม่ได้ปิดนะครับ
ตามข่าวที่ออกไปเนี่ยเมื่อวานเป็นแค่ปิดการจราจร

มันเต็มพื้นที่แล้วมันรักษาระยะห่างไม่ได้แล้ว
วันนี้เองทางเทศบาลก็เลยเข้าไป
ให้ผู้ประกอบการเอาเตียงไปตั้งซะ
รถเข็นขายของเริ่มเข้าไปตั้งได้แล้ว

เพราะว่าเดี๋ยวจะให้เปิดแบบเต็มรูปแบบได้

ไปฟังเสียงท่านนายกเทศบาลหน่อยนะครับ ที่เราบอกว่าเราจะเปิดชายหาดเต็มรูปแบบในวันที่ห้าวันศุกร์นี้นะครับก็แน่นอนว่าวันนั้นเนี่ยเราจะให้เขาลงขายอาหารได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเรามีการจัดพื้นที่ใหม่เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการกางเก้าอี้ผ้าใบเนี่ยเล็ก
ประชาชนถึง หนึ่ง กิโลเมตรแบ่งออกเป็น เจ็ด จุดเนี่ยเพราะฉะนั้นทำให้ผู้ประกอบการจำนวนเท่าเดิม นะครับจำนวนจำนวนเท่าเดิมเลย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่เพียงพอในการที่จะมาจัด

เราก็เลยต้องมีการจัดตกลงการจัดระเบียบใหม่
ว่าใครจะไปอยู่พื้นที่ตรงไหนบริเวณชายหาด
เพื่อที่จะไม่ให้มีการทะเลาะเบาะแว้ง
หรือว่ามีปัญหาให้น้อยที่สุดนะครับ
โอ้โหทีนี้แหละครับคุณผู้ชมหลังจากที่พรุ่งนี้นะ
ย้ำอีกครั้งพรุ่งนี้บางแสนจะกลับมาเปิดแบบเต็มรูปแบบ
ห้า มิถุนายนเตียงผ้าใบตั้งได้
อาหารขายได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
โอ้โหยังไม่อยากคิดเลยว่าเสาร์อาทิตย์นี้เป็นยังไงนะ
ใช่แล้วเราจะดูว่ากรณีบางแสนเนี่ยจะเป็นบางแสนโมเดลหรือเปล่า
เพราะว่าวันนี้ทางโฆษกสบคมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
กรณีที่นักท่องเที่ยวแห่ไปบางแสนเมื่อวานนี้
จนต้องสั่งปิดเส้นทางเข้าหาด

ควบคุมป้องกันการระบาดในอนาคต
สำหรับการเปิดแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆหลังจากนี้และจะต้องแบ่งความร่วมมือเป็นสามส่วนด้วยนะ
นั่นก็คือผู้ประกอบการต้องจัดระเบียบแล้วก็ทำตามมาตรการ
รัฐเองต้องกำกับดูแลประชาชนต้องให้ความร่วมมือ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดบางแสนเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้ท้องถิ่นอื่นๆ
เตรียมพร้อมรับมือด้วยนะคะอะเห็นแล้วก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันค่ะ